ท่านผู้ชมครับมาดูอีกกรณีหนึ่ง
อันนี้ถึงขั้นกราบรถเหมือนกัน

จักรยานยนต์พ่วงข้างอีกคันนึง

ต้องขอโทษเขานะต้องกราบเขา

คนกราบไม่ใช่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์

ถูกต้องอยากจะให้มันจบไป

เขาบอกว่าไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของเขา
เขาเลยขี่ไล่ตามมาแล้วบอกต้องกราบขอโทษ
แต่คนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
เขาโทรไปบอกเมียกับน้องสะพ้ายกับน้องสาวของเมียนะ
บอกว่าเออเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้

เขาก็เลยกราบแทนนะครับ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นบนถนนอุตรกิจ
ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
กลางดึกของคืนที่ผ่านมานะฮะ
รถเกี่ยวกันบนถนน
คู่กรณีก็คือรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
จักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ผู้ชายขี่นะ
ซึ่งตำรวจสพเมืองกะบี่ก็ต้องเข้าไประงับเหตุครับ
เพราะว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ

ทั้งที่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยนะครับ
ที่สุดแล้วก็เลยต้องถึงตำรวจนะครับท่านผู้ชมครับ
จักรยานยนต์แบบพ่วงข้างจอดอยู่ข้างทาง
อยู่คู่กับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีฟ้าขาวนะ
ผู้ชายที่สวมเสื้อสีฟ้าขาว
อายุสักสี่สิบกว่าห้าสิบเนี่ยเป็นเจ้าของจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีฟ้าขาว

ผู้หญิงอีกคนนึงก็ ก้มกราบอยู่

ผู้หญิงคนนี้เขากราบแทนนะ ก็ยังไม่ยอม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อย
แล้วไปสอบถามด้วยว่าตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เราไปเจอคนขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างก่อนนะ
ชื่อนายนิคมแย้มสวัสดิ์อายุห้าสิบสองปีนะครับ
อยู่ที่ร้านขายมะพร้าวที่ถนนมหาราชในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
นายนิคมคือพี่เขยของนางสาวสุนีอายุ๒๓
คนที่ก้มกราบชายจักรยานยนต์หัวร้อนคู่กรณี
นี่ฮะคนนี้นายนิคมเขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากำลังขี่รถ
จะกลับมาที่ร้านมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถของผู้ชายคนที่เป็นคู่กรณี
ก็ขี่จักรยานยนต์แซงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของเขาขึ้นไปแล้วก็ปาดหน้า
แล้วจอดรถลงมาโวยวายหาว่าเขาเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไปเกี่ยวจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนั้น
ชายคนนี้ก็เอะอะโวยวายเสียงดังบอกว่าเป็นคนใหญ่คนโตในเมืองกระบี่
แต่ว่าดูแล้วก็เหมือนเหมือนกับจะเมาด้วย
เขาก็เลยโทรไปบอกเมียกับน้องสาวของเมียให้มาที่ที่เกิดเหตุหน่อย
ส่วนตัวเขาเนี่ย พอภรรยากับน้องสาวมาเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปก่อน
ให้ภรรยากับน้องสาวภรรยาช่วยเจรจาแทน
นายนิคมเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ พอเขากลับมาที่บ้านเนี่ย เขาก็ดื่มเหล้า
คือเครียดไงเครียดดื่มเหล้า แล้วก็ย้อนกลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็ยังโวยวายอยู่
แต่ตรงนี้ก็แปลกนะนายนิคมอะไรอะปล่อยให้เมียกับน้องเมีย
อยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาโวยวายโวยวายตัวเองกลับบ้านไปกินเหล้า
โมโหกลับไปกินเหล้าที่บ้าน มัน มัน แล้วเดินออกมา อีกรอบ
แปลกตรงนี้เพราะว่าตำรวจจับตรวจแอลกอฮอลเมาทั้งคู่
ใช่ไงเนี่ยโดนเลยโดนข้อหาเมาแล้วขับทั้งคู่ไง
ซึ่งเขาบอกว่าผมไม่ได้ดื่มแล้วขับผมมีกรณีแล้วผมถึงกลับไปกินที่บ้านแล้วเดินย้อนกลับมา

เอาเป็นว่าพอเขากลับมาถึงมันก็ยังเนี่ยมีปัญหาโวยวายกันอยู่
น้องสาวซึ่งเป็นน้องภรรยาเขาถึงขั้นก้มกราบแทนแล้ว
แต่คู่กรณีก็ไม่ยอมจะให้เขากราบเขาก็ไม่ยอม
แล้วก็ตรวจแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งก็โดนทั้งคู่ฮะเรื่องเมาแล้วขับ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ดื่มเหล้าขณะเกิดเหตุนะครับ
เขามาดื่มตอนหลังนะเพราะตอนนั้นยอมรับ
คิดว่ากลับมากินเหล้าที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเนี่ยถ้าไม่หยุดนะ
ผมก็วิ่งไปใจตลอดนะ ซึ่งก็มีรถจอดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมผมก็เรียกรถนั่นเลยซึ่งก็เลี้ยวซ้ายไปแบบนั้นแหละเออรอบรถแล้วซึ่งมันก็มาซึ่งเบียดจอดเลย

กับเบียดมันมันหนูปันนี้ว่าเจียวมันมั่งอะไรมั่ง

มันต้องเคี้ยวกันมันต้องไล่แต่นี่ไม่มีเลยครับผม

ทำไรลูกเจ๊ผิดตรงไหน

แล้วทีนี้ผมมาพิดตรงไหนผมว่าแบบนั้นแหละอ่าอันแหละไป
คือคือตอนครับเราไม่ได้เราไม่ได้กิน ไม่ได้กินไปที่แต่ผมมากินที่บ้านนี่
ครับมากินว่าตัวเดียวสุดท้ายแมนก็เล้งไม่รู้กว้างไงตัวปันนี้
ส่วนหญิงสาวที่ก้มกราบหนุ่มจักรยานยนต์หัวร้อนคู่กรณีนะครับ
บอกว่าณวินาทีนั้นตัดสินใจก้มกราบลงไป
ก็เพราะว่าอยากให้เรื่องยุติ
แต่พอกราบไปแล้วคู่กรณีก็ไม่ยอมฮะ

โอ้โหตำรวจก็นำคนขี่จักรยานยนต์ทั้งสองฝ่ายนะฮะไปที่สพเมืองกระบี่นะครับ
เบื้องต้นก็จับวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อนเลยปรากฏว่าเกินทั้งคู่ฮะ
ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับทั้งคู่
ที่เหลือกราบไม่กราบเฉียวชนอะไรยังไงก็ว่ากันไป